ข่าวแรกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวสะเทือนใจนะครับ
ก็ต้องเป็นอุทหรณ์สำหรับคุณผู้ชมขับรถต้องมีสติ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกสาววัยสี่ขวบไปส่งโรงเรียน
ระหว่างทางมันมีตัวเงินตัวทองตัดหน้าครับด้วยความตกใจก็หักหลบสิฮะ
ชนกับต้นไม้แล้วแม่เนี่ยศีรษะจุ่มลงไปในคูน้ำอันนี้แล้วมันเป็นโครน
คือหัวปักไปในโครนจนแบบ จะถึงไหล่แล้ว ถึงไหล่ใช่ไหม

โอ้โหคุณผู้ชมนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ในซอยเพชรหึงห้าสิบเจ็ดนะฮะหมู่เก้าตำบลบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
มันก็เป็นซอยย่อยในชุมชนอะไรแบบนี้รถก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายนะครับ
ตำรวจเขาไปอาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูก็ไปไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เนี่ยฮะก็ไปเจอโอ้โหภาพสะเทือนใจมาก
เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะตกอยู่ข้างคลองซึ่งมันอยู่ข้างทาง
ใกล้กันไปพบนางสาวชนลดาชื่นชมน้อยอายุยี่สิบเอ็ดปีบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าศีรษะเธอตอนแรกไปกระแทกกับต้นไม้ก่อน
แล้วร่างของเธอเนี่ยจุ่มไปในคลองนี้แล้วก็หัวเนี่ยปักลงไปในโคนนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาตรวจสอบตามร่างกายเนี่ยนะฮะ
ใบหน้าอย่างที่บอกไปว่ามีรอยกระแทกกับต้นไม้ส่วนลูกสาววัยเพียงสี่ขวบ
คือเด็กหญิงชนทิชาชื่นชมน้อยนั่งมาด้วยปลอดภัยดีครับ
ญาติก็พาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลตรวจเช็คร่างกาย
ลูกสาวเนี่ยปลอดภัยแต่แม่เนี่ยโอ้โหเสียชีวิตเลย
เรื่องต้นจากการสอบถามก็ต้องไปถามลูกนั่งมากับแม่
อันนี้ภาพจำลองเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้
น้องเนี่ยชนทิชาบอกว่า หนูเนี่ยก็ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์แม่มา
ระหว่างนั้นเนี่ยแม่จะไปส่งหนูที่โรงเรียน
แต่ว่ามันมีตัวเงินตัวทองตัดหน้ารถของแม่
นะฮะบนถนนเนี่ยแม่ก็ตกใจหักหลบสิครับ
พอหักหลบปุ๊บมันไปชนกับต้นไม้

แล้วตัวแม่เองเนี่ยก็ตกลงมาในคลองอันนั้นนะครับ
ทีมข่าวก็เลยลงไปดูที่จุดเกิดเหตุ
พบว่ามันเป็นริมทางเป็นร่องสวนเนี่ย

มันก็มีน้ำมีอะไรอะเขาขุดเป็นร่องเป็นคัน

แล้วก็เป็นรอยของเปลือกต้นไม้ถลอกด้วยนะครับ
ที่ถูกชนเข้าไปโดยนางสาวชนระดาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฉียวชน
แล้วก็ริมตลิ่งคูน้ำพบรองเท้าเด็กนักเรียนทิ้งเอาไว้ตกอยู่

ก็เลยไปสอบถามคนนี้คือนายนิวัฒน์เจริญทรัพย์เป็นเพื่อนของผู้ตาย
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุรีบไปช่วยแล้ว
มีชาวต่างชาติปั่นจักรยานอยู่ก็มาช่วยด้วย
แต่ว่าไม่เจอตัวเงินตัวทองนะฮะ
ที่ผ่านมาในพื้นที่นี้มันมีตัวเงินตัวทองเดินผ่านบ่อยครั้ง
นักท่องเที่ยวเองก็เคยปั่นจักรยานไปชน

เอาไปฟังเสียงเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะครับ

แต่ฝรั่งนักท่องเที่ยวขี่จักรยานมาสามคน
เขาลงไปช่วยขึ้นมา
ก็อุ้มลากกันขึ้นมาข้างบนนะครับแต่ ก็ถามเด็ก
เด็กเขาบอกว่าหลบตัวเงินตัวทองอะครับวิ่งตัดหน้า
ตอนนั้นที่พี่พี่มาถึงตอนนั้นสภาพของน้องเขาเป็นยังไงครับผม
ก็หมดสติแล้วเพราะหน้าเขาโดนกับต้นไม้ไปข้าง
โดนไปเลยซีกหนึ่งอะตัวเงินตัวทองอะตัดหน้านักท่องเที่ยวอะ
บ่อยจักรยานอะไรอย่างนี้มีมีล้มมีอะไรเรื่อยครับ
ตำรวจสพพระประแดงนะฮะก็หลังจากที่สอบสวนทั้งหมดทั้งมวลแล้ว
สอบถามพยานแล้วตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
ก็เลยมีการมอบศพผู้เสียชีวิตให้กับทางโรคกระตันยู
ไปส่งสถาบันนิติเวศเพื่อไปหาสาเหตุการตายต่อไปนะครับ
เนื่องจากว่าคำบอกเล่าของคนที่มาพบแรกๆก็คือชาวต่างชาติแล้วก็นายนิวัฒน์ซึ่งเป็นเพื่อนก็บอกว่าศีรษะของผู้ตายเนี่ยปักอยู่ในโคลนด้วยนะแล้วก็ปักมาจากหัวเนี่ยถึงหัวไหล่เลยน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งเพราะว่าตอนแรกเธอไม่ได้เสียชีวิตเลย
หัวไปจุ่มในโครนแบบนี้ก็ทำให้เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
อีกเหตุผลหนึ่งคือเธอเองก็ไม่ได้สวมหวกกันน็อกด้วย

ค่ะ ก็รับบาดเจ็บเลย นะคะ นะครับอืมอืม